ณ ขณะนี้นะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าในเบื้องต้น
เฉลี่ยแล้วตั้งแต่วันพรุ่งนี้คือ ยี่สิบเก้า ตุลาคมเป็นต้นไป
ประชาชนที่เดินทางมาเพื่อจะกราบสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศ
ในพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในรั้วพระบรมมหาราชวังเนี่ย
จะเปิดให้ต่อ หนึ่ง วันเนี่ยประมาณ หมื่น คน แล้วก็จะ แบ่งเป็นรอบๆนะครับ ค่ะ
จะมีจุดพักคอยดังนั้นประชาชนอาจจะต้องรอคอยเป็นรอบๆไปนะครับ
เรื่องของความปลอดภัยทางด้านของรองผู้ว่ากทม.

เบื้องต้นคือ สิบหก จุดโดยรอบพื้นที่สำคัญสำคัญ
ดังนั้นคุณผู้ชมก็สามารถที่จะช่วยกันสอดส่องดูแล

คุณผู้ชมครับในหลวงราชการที่เก้า
ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ใครๆก็รักและเทิดทูน

เดี๋ยวในช่วงค่ำวันนี้ประมาณสามทุ่มครับ

ก็จะมีการจัดประชุมเพื่อถวายพระเกียรติ

แล้วก็จะได้เรียงกันไปเป็นผู้นำประเทศต่าง
นี่ก็คืออีกหนึ่งเครื่องยืนยันว่าพระองค์นั้น
ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่เป็นที่รักของคนทั่วทั้งโลก

หลายคนจุดมุ่งหมายปลายทางคือจุดเดียวกัน
ยังพระบรมมหาราชวังการเดินทางพรุ่งนี้
แน่นอนว่าจะต้องคับข้างแล้วก็เนืองแน่นอย่างแน่นอนนะครับ
เราไปดูกันว่าเส้นทางการเดินทางการดูแลความปลอดภัย
จัดถนนหนทางนั้นเป็นอย่างไรนะครับ
วันพรุ่งนี้ครับกองบัญชาการตำรวจนครบาล
กำหนดมาตรการปิดการจราจรเต็มรูปแบบ ยี่สิบเจ็ด เส้นทาง
โดยรอบพระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวงนะครับ
เนื่องจากคาดการณ์ว่าระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ ตุลาคมนี้
จะมีประชาชนจำนวนมากเดินทางมาร่วมกราบสักการะ
พระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังครับ
โดย ยี่สิบเจ็ด เส้นทางที่จะปิดการจราจรนั้นประกอบไปด้วย
ถนนหน้าพระลานตลอดสาย
ถนนหน้าพระธาตุตลอดสาย
ถนนราชดำเนินในจากแยกผ่านพิภพลีลา
ถึงแยกป้อมเผด็จดัสกร สี่ ครับ
ถนนสนามชัยจากแยกป้อมพเด็จ
ถึงหน้าสอนอพระราชวัง

ถึงสะพานข้างโรงศรี

การรม๙ถนนพระจันทร์๑๐ถนนมหาราชตลอดสายนะครับ๑๑ถนนท้ายวังตลอดสายเช่นเดียวกัน
คือถนนเชตุพล สิบสาม ถนนเศรษฐการ สิบสี่ ถนนเจริญกรุง จากวงเวียนหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน
ถึงแยกสะพานมอญ ถัดไปครับคุณผู้ชม สิบห้า ถนนพระพิพิธ สิบหก ถนนราชดำเนินนอก
จากแยกจปรถึงแยกผ่านฟ้า สิบเจ็ด ถนนนครสวรรค์จากแยกจักรพรรดิพงศ์ถึงแยกผ่านฟ้า
ถนนหลานหลวงจากแยกหลานหลวงถึงแยกผ่านฟ้า
สิบเก้า
นนราชดำเนินกลางตลอดสาย ยี่สิบ ถนนพระสุเมน จากแยกวันชาติถึงแยกป้อมมหาการ
ถนนมหาชัยจากแยกสำราญราชถึงแยกป้อมมหาการ
ถนนดินสอจากแยกวัญชาติถึงอนุสาวรีย์ประชาธิ
ปไตย ถัดไป

นนดินสอจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถึงแยกมหันนบ
ถนนตะนาวจากแยกตัดถนนข้าวสารถึงแยกคอกวัว
ถนนตะนาวจากแยกศาลเจ้าพ่อเสือถึงแยกคอกวัว
ถนนจักรพงศ์จากแยกตัดถนนข้าวสารถึงถนนราชดำเนินกลาง
ถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้าจากแยกอรุณอมรินทร์
ถึงแยกผ่านพิภพลีลา
คุณผู้ชมครับตำรวจจะปิดการจราจรตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาไปจนกว่าประชาชนจะเบาบางลง
จึงจะพิจารณาเปิดเส้นทางอีกครั้ง
และจะนำผลการจัดการจราจรในเส้นทางโดยรอบพระบรมมหาราชวัง
และท้องสนามหลวงในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
ไปพิจารณาเพื่อวางแผนจัดการจราจรในวันถัดไปคือวันที่สามสิบตุลาคมและวันต่อๆไปนะครับ
เพื่อให้เกิดความเหมาะสมและให้มีผลกระทบกับประชาชนในพื้นที่น้อยที่สุดครับ